ส่วนข่าวแรกนี้โอ้โห ฝนตกนะจะขับรถขับราเย็นวันนี้ต้องระมัดระวัง
นะครับเรื่องของอุบัติเหตุแต่อันนี้เฉียดตาย
พี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าร้านแล้วรถพุ่งเข้ามา
แค่เอี้ยวเอวหลบแค่นี้รอด
อืม
ผมพูดเกินปุ๋ยมุ้ยฮะเอี้ยวหลบจริงจริง
คุณผู้ชมฮะ หลบนิดเดียวไม่งั้นนะโห
ไม่รู้พี่จะเป็นยังไงนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
อื้อหือ มาสด้าสีขาวครับพุ่งเข้ามา ค่ะ
ที่หน้าร้านอำพรโมบายขณะที่คน
ขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเบอร์สิบสี่นั่งอยู่ ไม่กี่วินาทีพี่วินนะครับ อืม
เห็นแล้วล่ะรถพุ่งเข้ามาลูกกึ๊บเอี้ยวเอวหลบปุ๊บนะฮะ
รถพุ่งเข้าหน้าร้าน ไม่มีใครเจ็บครับเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
บนถนนอูทองตะวนประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุณพัชระมีสิบสมอายุห้าสิบห้าเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ตอนเกิดเหตุนั่งอยู่ในร้านได้ยินแล้วโครมนึกว่าโอ้โหสงสัยรถชนกันข้างหน้า
ทำไมมายืนอยู่หน้าร้านสงสัยโดนเขาให้แล้วมั้งนะครับ เคราะห์ดีครับพี่วินหลบทันเบื้องต้นคุยกับคนขับรถเก่งแล้วนะครับ
ก็เล่าบอกว่าจะขับรถไปรับลูกที่โรงเรียนใกล้ๆนี่แหละพอมาถึงเฉียวกับมอเตอร์ไซค์ทำให้รถเสียหลักพุ่งเข้ามาในร้านครับ
นายดวงเดือนดีนินอายุห้าสิบสามปีนี่คนนี้แหละคนที่รอดพี่วินเล่าบอกว่าพาลูกค้ามาซื้อโทรศัพท์ก็นั่งรออยู่หน้าร้านใช่ไหม
สักพักได้ยินเหมือนรถชนกันหันไปเห็นโอ้โหจะถึงตัวอยู่แล้วครับ
มันเข้ามามันชนเลยชนตรงเรานั่งเลยเขาโดดเลย จังหวะนั้นนะ
แล้วมันก็มามันกลับมาทางเราก็โดด
มีประกันครับ ใช่ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมค่ะอยู่
ก็ต้องหูไวตาไวนี่รอดเพราะว่าไวด้วยได้ยินเสียงรถชนกันมา